แล้วก็ความผิดปกติต่างว่ามีอะไรบ้าง
ผลปรากฏออกมาบอกว่าเส้นเลือดส่วนสมองมีอาการปกติดี
ไม่พบความปกติอื่นถูกไหม

ไม่เพียงพอนอนน้อยความดันผิดปกติหรืออาการเครียดสะสมซึ่งอาการเนี่ยสามารถหายขาดได้ภายใน๒สัปดาห์ถึง๑เดือนนะคะโดยคุณหมอเนี่ยเขาจะให้ยารักษาอาการไปรับประทานต่อที่บ้านแล้วก็ให้คนไข้เนี่ยบริหารใบหน้าด้วยตัวเองบ่อยนะให้พูดเยอะถูกไหมพี่หมุนวันนี้คือพี่หนุ่มกัญชัยรักพี่หนุ่มกัญชัยที่ส
จากับหมอหรือโทรมาจับผิดก็ไม่รู้เนาะว่าเป็นยัง ไงบ้าง ทำไม

คือตรงข้างนอกกายภาพอะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับเราจะต้องกลับไปกายภาพการพูดให้มันได้เยอะขึ้น
กายภาพการพูดเวลาเขาเขาทำเขาทำยังไงพี่มด
เขาก็ให้พี่ ก็คือออกก็ออกไปพูดออกไปทำงานอย่างเงี้ยแหละค่ะ ให้ออกไป
อะไรอย่างเงี้ยนางก็เลยไล่บอกว่าโอเคทั้งมดดำก็ออกไปทำรายการตอนเย็นได้ก็คือเดี๋ยว
การกระตุ้นไฟฟ้าหรือว่าฝังเข็มบริเวณกล้ามเนื้อใบหน้า
ดังนั้นเนี่ยจึงสบายใจได้เลยว่าอาการของคุณมดดำจะค่อยดีขึ้นและหายได้เร็ววันนี้
ดังนั้นพี่ตอนนี้ก็คือต้องไปกระตุ้นไฟฟ้ากับฝังเข็มอยู่เรื่อยถ้ามีเวลาถูกไหม
ถูกตอนนี้พี่ก็เนี่ยพี่ก็กลับมากระตุ้นไฟฟ้าแล้วเดี๋ยวก็เช็คเอาท์แล้ว
แล้วก็ออกมาทำรายการได้ปกติแล้ว
แล้วเราไม่กลับไปที่โรงพยาบาลแล้วถูกไหม ก็ก
ก็ไม่ได้มีอะไรแล้วอะค่ะเขาก็บอกว่าให้ให้ให้ไปกระตุ้นไฟฟ้าก่อนทีนึงแล้วก็
หมายถึงว่าก็กลับไปทำรายการได้ปกติเลย
โอเค ก็เดี๋ยววันนี้พี่ไปแฉตอนกลางคืนถูกไหม อืม

พี่มดอยากรู้ว่าตอนนี้ค่ะแบบอาการสมมติเวลาพูดอย่างเงี้ย
รู้สึกยังไงบ้างแล้วมันรู้สึกเป็นปกติแล้วไหมคะ
หรือว่ามันยังรู้สึกแบบควบคุมไม่ค่อยดี เท่าไหร่ มัน
มันก็ควบคุมไม่ได้ตอนนี้
มันเป็นเรื่องที่แปลกมากเลยนะคะ
ว่าตอนนี้คนเป็นกันเยอะมาก

ตอนนี้คนเป็นกันเยอะมากสำหรับอาการเนี้ย
อยู่ดีๆก็เป็น เนาะอืม ซึ่ง เออ
ซึ่งก็บอกโอเคละอาจจะเป็นเพราะว่าพฤติกรรมของเราอะ

แต่ถ้าสมมุติมันเป็นปุ๊บเนี่ย
เพื่อจะดูว่ามันมีสโตรกหรือเปล่า

มันคือเรื่องใหญ่แล้ว ค่ะ

แต่ว่าเอิญมดดำมาถึงปุ๊บเนี่ย

เนื่องจากที่ว่าปากมันเบี้ยวขึ้น

เดียว เริ่มพูดไม่ชัดแล้วที่จริงเริ่มพูด อืม
ไม่ชัดมาตั้งแต่เออตอนที่อยู่ข่าวใส่
ไข่แล้ว ปรากฏมันก็เริ่มเป็นหนักขึ้นหนัก ขึ้น ค่ะ แล้วมันเหมือนพี่ควบคุม พี่ ควบคุม น้ำตาไม่ ได้เนาะน้ำตามันไหล ออกมาอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ย อืม อืม โรง พยาบาลจริงๆ ขึ้น ลิฟต์เสียงลิฟต์โรงพยาบาล ใช่ อืมก็เลย คิดว่าโอเคละ

และนี่ก็ พูดชัดนะ ถึง ถึงนี่มี ใช่ ชัดชัด

เขาเคยเป็นหลังฉีดวัคซีนโควิดเข็ม๒

เรายังไปโทษไม่ได้หรอกเขาเป็นเพราะอะไร
อะไรยังไง แต่หมาย ถึงว่า เออมันอาจจะหลายสาเหตุเนาะ

มันก็เครียดเครียดเครียดหลายเรื่อง

ออกป่ะ เครียด เรื่องพ่อเครียดเรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ยมันก็ อืม อืม
มันก็เครียดเครียดเครียดมาเยอะพอสมควรนะคะ
แล้วก็ต้องยอมรับคืออาการเริ่มต้นนะคะ คนเป็นอย่างนี้เยอะ
อยู่ดีๆอะ ปากเราจะชา ปากจะชาแบบไม่มีสาเหตุ อ่า อืม
แล้วก็ น้ำลายอะ น้ำลายของเราอะ มันจะเปรี้ยวเดี๋ยวก่อนมันคือเรื่อง อะไรวะ
มันจะเปรี้ยวเหรอคะ มันจะเปรี้ยว
ตัวเองเอวมดดำนะเกิดในชีวิตไม่เคยเอวลงเลยนะ
แต่ตอนนี้เอวลงไปประมาณสักนิ้วครึ่ง

อร่อย อ๋อเพราะว่าน้ำลายมันรู้สึกว่ากินอะไรเข้าไปมันก็เปรี้ยว

เหมือนเวลาเราไปไปโรงพยาบาลทำฟันแล้วมันจะมีความเปรี้ยวอย่างนั้นนะคะ
ซึ่งมดดำเองอะไปหาหมอเลยด้วยซ้ำไปนะ
ไปหา หมอไปหาหมอเลยด้วยซ้ำไปว่าเฮ้ยอืม
เหมือนแบบว่าไอ้อุปกรณ์ทำฟันของมดดำอะหลุดออกมาหรือเปล่าอะไร

แล้วเสร็จแล้วปุ๊บมดดำก็คิดว่า
มดดำไปทำไอ้รากฟันเทียม ค่ะ
ที่ พี่บอก ซึ่งไปดูแล้วมันก็ไม่เกี่ยวอะไรเงี้ย ค่ะ
แต่ก็ต้องยอมรับทั้งหมดมันเกิดจากสาเหตุความเครียดหมดเลย

ณวันนี้เรายังไม่รู้ว่าสาเหตุจริงๆมันคืออะไร

คือ อย่าอย่าชะล่าใจอะณวันเนี้ยคือว่า มันคือ

ก็แบบชัดเจนคุณหมอบอกชัดเจนว่าเดี๋ยวอาการ
ก็จะค่อยดีขึ้นแต่ว่าเวลาเนี่ย สอง ขยับเยอะ
สัปดาห์ถึง๑เดือนเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะดีขึ้น
มดเขาก็ไม่สามารถตอบได้ก็อยู่ที่เขาว่า

ใช่เดี๋ยวพรุ่ง นี้มา รับรองไม่หยุดพูดเลยทีนี้ โอ้ยน่ากลัว

เพราะว่าบางทีเนี่ยเรื่องของสมองที่พี่มดบอกว่า
บางทีเราไม่รู้ว่าแบบเส้นเลือดในสมองมันมีความตีบบ้างอะไรบ้าง

มันจะได้เห็นว่าแบบมันมีเส้นตรงไหนที่มันตีบหรือเปล่ามันถึงไป
จากเรื่องของเส้นประสาท เส้นเอ่อเส้นเลือดในสมอง ใช่อะไรแบบ
ข้างนึงอะไรอย่างนี้ค่ะมันมักจะมาจาก เส้นเลือดในสมองหรือเส้นประสาทอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องแบบอย่าประมาท